แมวคุณผู้ชมฮะแมวมีประโยชน์ทั่วตัวอันนี้เรื่องจริง
บางคนบอกไม่มีหรอกมั้งหางแมวเอางี้ถามจริงมีไว้ทำไม

เอาไว้เอาไว้ปัดเป่า
งงงงหมดเลยไปดูว่าหางแมวทำอะไรได้ฮะ
ทุกคน นี่คือประโยชน์ของรังนี่
เป็นแบบว่าแปลงปัดบัชออนแบบขนสัตว์
เนี่ยปัดปัดปัดเอ้ยแล้วมันทำได้อะ
อุ้ยแล้วเนียนนุ่มละมุนผิว โอ้โห เออ ไม่ต้องใช้ขนสังเคราะห์

ครับ แล้วที่สำคัญโอ้โหมันมันนอนให้เล่นจริงอะ

มันคงเหนื่อยจะว่าแหละเอาจริง

ยิ่งเป็นคุณชนะนี่แมวบ้านคุณเหนื่อยมากเลย

จริงถ้าดิฉันเป็นแมวบ้านกูดิฉันขอลาออกเลยนะ

เหนื่อยเหนื่อยกับคุณลาออกจากการเป็นแมวบ้าน
โอ้โหคุณไปใช้งานอะไรมันล่ะคะคุณชนะ

ยังไงก็อย่าใช้แรงงานสัตว์มากเกินไป